อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์แล้วมันนำไปสู่ความสูญเสียด้วยการเล่นกันของเด็กค่ะ
แต่เป็นเด็กผู้ชายเขาเล่นมีดกัน
ก็ไม่รู้ว่าเล่นได้ยังไงนะคะเล่นเล่นปามีดกันคุณผู้ชม
แต่มันเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้น
มีดไปปักเด็กอีกคนนึงที่เล่นด้วยกันเสียชีวิตค่ะ
นอนลงนอนนั่นนอนนั่น
อันนี้เป็นคลิปตอนที่เกิดเหตุแล้วนะคุณกาย

เนี่ยคือนี่ค่ะคือเขาเล่นกันอยู่อะนะคะเล่นปามีดกัน

ที่แบบเหมือนมีดมันหลุดออกจากฝัก
แล้วไปปักเด็กอีกคนนึงที่เล่นอยู่ด้วยกัน

อายุสิบเจ็ดคนหนึ่งสิบสองคนนึงแล้วเนี่ยค่ะเกิดเหตุแล้ว

มีดไปปักที่คอเขาเลยต้องไปเรียกผู้ใหญ่

ผู้ใหญ่ก็โทรแจ้งนะคะให้ขอความช่วยเหลือ
แต่ว่าไม่ทันค่ะสุดท้ายเนี่ย
น้องอายุสิบสองที่โดนมีดปักที่คอเนี่ย
ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาประมาณสามทุ่มค่ะ
เด็กสองคนเล่นกันอายุสิบเจ็ดคนหนึ่งอายุสิบสองคนหนึ่ง
แต่สุดท้ายก็เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นค่ะ
เจ้าของบ้านหลังนี้คือคุณสัมพันธ์นะ
คือเขาบอกว่าตรงนี้ตรงหน้าบ้านเขาเนี่ย
เด็กวัยรุ่นก็จะมาเล่นกันเป็นประจำอยู่แล้ว
แต่เมื่อคืนนี้นะคะเขากำลังจะเข้าบ้านนอน
ก็มีน้องอายุสิบสองเด็กชายมิ้งนี่แหละ
เดินมาหาแล้วเอามือกุมคอเคาะประตูบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
ออกมาก็ตกใจเลยค่ะเพราะว่าเห็นมีดปักอยู่ที่คอเด็ก
ก็เลยโทรศัพท์เรียกกู้ชีพมาค่ะ
มันก็เลยมาคอยแม่ช่วยมิ่งแม่ออกแม่ก็เลยเปิดประตูออกมาสู้เป็นยังกัน อันก็เลยว่าเอ้าอันยอกมีดกันแล้วมันเลยถือข้อบักมิ่ง ถ้าแม่นี่เด้อแม่ไปเอื้อนรถพี่บอกกันก็เลยวางสิ ก็เลยไปบอกพี่สาวแม่อันแย่จะไปเบิ้งบักมิ่งดูมีดถือข้อมัน ก็เลยว่าโอ้ยมันสิย่างบ่ละแท่งค่ะคนนี้บักบักที่มันตายมันสิดึงมีดจ้ะ อืม โอ้ ออก ส่วนเยาวชนอีกคนนึงซึ่งเป็นคนเอามีดปาด
คือต้องเป็นผู้ก่อเหตุแล้วกันนะคะ

ตำรวจก็ควบคุมตัวไปที่โรงพักนะ
เขาบอกเขาแค่หยอกหยอกล้อกันไม่แล้วมันมีจังหวะสะบัดมีดอะ
มีดก็หลุดออกจากฝักพุ่งไปเสียบคอ

ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจแล้วไม่เคยทะเลาะวิวาดกันมาก่อน
ตำรวจประสานให้ญาติมารับตัวกลับ
แล้วก็รอทีมสหวิชาชีพนะคะเรียกตัวมาสอบสวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ครับ